ทุกผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับพาย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อปี
หกหนึ่งนะฮะมีคนร้ายก่อเหตุยิงติวเตอร์นะแล้วก็เอาศพเนี่ยไปซ่อนไว้
ใต้รถแท็กซี่ เป็นเรื่องของปมหึงหวงนะครับติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจสน.เตาปูนพบศพนายณัฐวัฒน์เพียวสกุลหรือโบ๊ทอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อาจารย์สอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์ถูกปืนยิงที่ศีรษะและใช้ถุงพลาสติกสีดำคลุมหัว
โดยยัดศพไว้ใต้ท้องรถแท็กซี่สีชมพูที่ริมถนนประชาชื่นซอยสี่อำพรางคดี
ต่อมาตำรวจจับกลุ่มนายสุรสิทธิ์จันวงศกุลอายุสามสิบปี
ผู้ก่อเหตุพร้อมปืนและรถฟอร์ดเอเวอเรสต์สีแดงก่อนคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดทิ้งศพใต้รถแท็กซี่
จากการสืบสวนทราบว่าวันที่แปดพฤศจิกายนผู้ก่อเหตุปลอมตัวเป็นนักเรียน
โทรไปหลอกผู้ตายว่าต้องการเรียนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์และนัดเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านธนบุรี
จากนั้นได้เรียกให้ผู้ตายขึ้นรถยนต์เพื่อไปนั่งเคลียร์ปัญหาและเริ่มมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
จึงชักปืนยิงหัวหนึ่งนัดเสียชีวิตขาดที่แล้วซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยการนำไปยัดไว้ใต้ท้องรถแท็กซี่
ยอมรับว่าปมก่อเหตุเกิดจากเรื่องหึงหวงซึ่งนายสุรสิทธิ์อ้างว่าถูกติวเตอร์หนุ่มแย่งคนรักที่คบหากันเป็นเวลานานกว่าสิบปี
แฟนสาวแอบไปคบหากับติวเตอร์หนุ่ม

โกรธแค้นหึงหวงครับ ไม่ไม่ได้วางแผนอะไรไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยครับ วางแผนนานไหมเอ่ย แล้ววันนั้นทำยังไงเขาถึงได้ออกมากับเราได้ ก็โทรไปเรียกเฉยๆเลยครับ แล้วมีการพูดคุยอะไรกันก่อนไหมคะ ก็คุยนิดหน่อยก็พอครับผม ครับ มีการบอกให้เลิกกับแฟนสาวเราก่อนไหมหรือว่ายังไง มาบอกเอาวันเกิดเหตุแล้วครับ
ก็ประมาณนั้นครับ ไม่รุนแรงไม่รุนแรงครับ แรงไหมครับ แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะยิงเขาครับ เพราะเขาเพราะเขาด่าว่าเขาเขาว่าผมเขาบอกว่า
มึงมันโง่เองนะที่โดนแย่งเมียไป

มึงมันโง่เองที่โดนแย่งเมียไป
แม้ผู้ก่อเหตุอ้างว่าโดนดูถูกจิตหยาม
จึงบันดาลโทษะลงเหยื่อไปฆ่าอย่างหดเยี่ยม

เกิดจากความรักที่มากเกินกว่าอีกฝ่ายจะรักได้
จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญอีกหนึ่งคดี